คุณผู้ชมคะปิดท้ายช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูเรื่องวงแตกหน่อย
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของศิลปินคนในวงการบันเทิงนะคะ
เป็นเรื่องของกู้ภัยวงแตกเพราะว่าเขาเจออะไรเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนเลยค่ะ
จะฮาก็ฮาอันนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่อาสาสมัครกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเนี่ย
บอกว่าชาวบ้านอยู่ที่ห้องเช่าริมอ่างเก็บน้ำสะศรีเสียดนะที่ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราด
บอกว่านี่มีงูมาซุกอยู่ใกล้กับห้องเช่าเลยกลัวจังเลยไม่รู้ว่างูอะไรจะมาทำร้ายเด็กหรือเปล่า
พอเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงเห็นว่างูมันหนีเลื้อยเข้าไปอยู่ในท่อเหล็ก
ท่อเหล็กที่คุณผู้ชมเห็นความยาวสักสามเมตรได้
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะคุณผู้ชมเตรียมอุปกรณ์ในการจับแล้วก็ยกท่อเหล็กกระแทกกับพื้น
คือคนก็ต้องเข้าใจว่าด้วยแรงกระแทกจะลงมาที่พื้นใช่ไหม

งูเนี่ยมันโผล่ออกมาจากท่อด้านหลังด้านบน
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยวงแตกเลยค่ะ

ใช่เจ้าหน้าที่เขาก็โยนท่อเหล็กทิ้งวิ่งหนีนะคะ
ไปตั้งหลักก่อนแล้วพยายามจะจับงูตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง

คุณผู้ชมดูสิคะเจ้าหน้าที่เขาไล่จับงูอย่างเต็มที่
งูก็เลื้อยหนีเต็มที่เหมือนกัน
งูนี้เป็นงูสิงดงความยาวสักสองเมตรก็ค่อนข้างเร็ว
แต่สุดท้ายค่ะงูก็หนีรอดการจับกลุ่มคือเลื้อยหนีไปแล้ว อ้าวเหรอ

อ้าวแม่ ลุมซะขนาดนั้น
มันเป็นจังหวะที่เล้าใจมากเลยค่ะ
ผมขำเสียงชาวบ้านนี่แหละโอ้โหกรี๊ดกันแบบว่า
ให้กำลังใจไงบอกมันมาข้างหลังแล้วอย่างนี้
จ้าหน้าที่ก็ทิ้งเลยค่ะทีนี้
หัวอยู่ฝั่งหนึ่งหางอยู่อีกฝั่งหนึ่งโผล่ไปแบบนี้น่ากลัวทีเดียว